ขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง
เขาไปมีแฟนใหม่
แม่ก็บอกว่าถ้าเลือกคนนั้นก็ไปเลย

ลำบากมากเลยค่ะเวลาฝนมา

จะไปเก็บกระมังไหนจะไปเก็บถ้วยจาน
ขายก็ไม่ได้เวลาฝนตกมันไม่ได้เลยนะ

แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรต้องช่วยพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไลนี่

เพราะว่ามันซามันแบบมันจางมาก

วันธรรมดาเลยนะเป็นวันละเป็นร้อยกว่าตัว
และถ้าเกิดช่วงเทศกาลศาสตร์จีนตุจีนทุกอย่างเนี่ยนะ

แบบเช้าเย็นถึงจะต้องจ่ายภาษีเยอะ

เราเข้าไปล้วงความลับป้าค่ะ

และที่นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไล
ตั้งอยู่ที่ซอยลาดประเขาหกสิบหกขายดิบขายดี
จนมีลูกค้ามายืนรอเต็มร้านกันเลยล่ะครับ
วันหนึ่งเนี่ยต้องต้มเป็ดมากถึงหกร้อยตัวเลยทีเดียว
แม่ตื่นมาต้มเป็ดกันตั้งแต่ตีสาม
ขายดีจนตอนนี้เนี่ยเปิดถึงสองสาขา
และมีลูกชายเป็นคนดูแลกิจการ

อันนี้คือหมายถึงว่าวันธรรมดา

มีเทศกาลก็ศาสตร์จีนก็ได้

ถ้าจุดจีนเนี่ยหกร้อยกว่าตัวละ โอ้โห มันจะ

อะไรไหมฮะ กระเทียมเจียวเองค่ะ แล้วมันมันมีสูตรเด็ดอะไรไหมฮะแม่ สูตรเด็ด
อะไรคืออะไร อย่างชาปกติเลยแม่
พิเศษหกสิบใส่เนื้อบางคนเขาก็เอาเครื่องใน

ขายดีขนาดนี้วิธีการทำทำยังไง ทำยังไงขายดิบขายดีขนาด
ครับ แม่ไม่ห่วงเลยนะเอาดีๆแม่แม่เอาดีๆแม่แม่ ไม่ห่วง
เป็นไงเยอะปะล่ะ เฮียที่เยอะนี่เฮียยังไม่รู้ใช่ไหม
ว่าอันนี้คือที่ต้มแล้วแล้วเอามาพึ่งค่ะอ๋ออันนี้คือต้มเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว ผึ่งมันร้อน ทำไมต้องผึ่งด้วยครับ เพื่อ
จะเอาไปเลาะแล้วก็ข้างหลังนี่เฮียยังไม่รู้นะ
ว่าเขามีหม้ออยู่สองขนาดด้วยกันมีหม้อขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่
นี่เล็กแล้วเหรอเนี่ย อันนี้เล็กยี่สิบตัวค่ะใหญ่แล้ว
สิบตัว เพราะฉะนั้นรายได้ต่อหนึ่งวันแบบว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเลยแม่
ประมาณวันละเท่าไหร่คะ หมื่นหนึ่งอ่า
ค่าลูกน้องอีกห้าคน อ่ามีค่าลูกน้องไหมมีค่าลูกน้องอะไรอีกแม่ มีค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าของค่า
มีใครเข้ามา อ่าเดี๋ยวขั้นต่อไปต้มเสร็จมาผึ่งใช่ไหม ใช่
แม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนสุกแล้ว ชั่วโมงหนึ่งอะ ให้ผม

มีอีกสองหม้อนั้นเขาไว้ทำอะไรบ้างนะฮะ
อันนี้จะให้คุณปรุงน้ำหัวเชื้อ

คือคุณคือพวกหนูหนูกับเฮียเนี่ยนะให้

ซึ่งเคล็ดลับในการต้มเป็ดให้อร่อย
ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองล่ะครับคุณผู้ชม
เพราะในการต้มเป็ดแต่ละครั้งเนี่ย

จะต้องเอาหัวเชื้อที่เก็บไว้กว่ายี่สิบปีนี้

ซึ่งสูตรลับหัวเชื้อน้ำต้มเป็ดยี่สิบปีนั้น
ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนซะด้วย

เตรียมจดกันให้ไวเลยนะครับ

ให้เป็นช่องทางทำเงินสำหรับใครที่อยากสร้างอาชีพกัน
นั่นก็คือร้านเนื้อแดดเดียวแม่วันนา
ที่ขายได้ถึงวันละสี่ร้อยพวง

คงต้องไปคุยกับพี่นาเจ้าของร้านกันหน่อยแล้วล่ะครับ
ถ้าเป็นหมูเราจะใช้สันนอกนะคะ
ถ้าเป็นเนื้อเราจะใช้เนื้อส่วนซี่โครง
เพราะว่าเวลาเอามาทอดแล้วมันนุ่มค่ะ
แล้ววันหนึ่งใช้หมูกับเนื้อเยอะแค่ไหนกันล่ะครับ

ซึ่งวันนี้พี่นาก็จะมาเผยเคล็ดลับการหมักหมู
และเนื้อแดดเดียวให้ได้รู้กันไปเลยล่ะครับ
ส่วนเครื่องปรุงในการหมักเนื้อทอดก็จะคล้ายกันกับหมู
แต่จะเพิ่มเติมด้วยสูตรลับเฉพาะตัว
นั่นก็คือใส่ข้าวสารเหนียวลงไปเพื่อดับคาว
และทำให้เนื้อมีกลิ่นหอม
โดยจะต้องออกแรงนวดไปเรื่อย

หลังจากนั้นก็จะร้อยใส่ตอก
แล้วเอาไปแขวนตากไว้จนหมูแห้งหมาด
ก็พร้อมที่จะเอามาทอดขายได้แล้วล่ะครับ
แล้วในการทอดต้องมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าล่ะครับพี่นา
ตัวนี้สำคัญค่ะคือตะแกงนะคะต้องใช้ทอดนะคะ
ตะแกงรองเพราะว่าเศษเครื่องที่เราหมักหมูหมักเนื้อนะคะ
เวลาเราทอดมันจะได้ไม่ติดที่เนื้อนะคะ
เขาจะมาติดที่กระทะแทนแล้วก็ติดที่ตะแกงแทนนะคะ
เราต้องคอยปรับไฟนะคะใช้ไฟกลางกลาง
อันนี้คือเหลืองแล้วอันนี้ลูกค้าชอบเหลืองก็จะประมาณนี้ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาขายหมูทอดเนื้อทอดได้ดีขนาดนี้เนี่ย
เมื่อก่อนพี่นาก็เคยประสบปัญหามาก่อนคืออะไรล่ะครับ

มีใบประกอบการมีหน้าร้านมีบ้านเป็นของตัวเองทำผมค่ะ
แต่ตั้งแต่เจอโควิดสี่รอบก็ปิดสี่รอบ
รายได้ก็หายลูกค้าก็หายก็เลยเปลี่ยนอาชีพเป็นแม่ค้า
เราลองทำกินเองค่ะทำจนมั่นใจว่าเอออร่อยนะ

ก็เลยคิดว่าเออน่าขายขายได้น่าลองค่ะ

ผลตอบรับมันดีค้าเราแบบมั่นใจสะอาดอร่อยเขาก็มาค่ะ
พี่นามีความคิดว่าเราจะตั้งชื่อร้านยังไงดีให้มันขัง

เพราะว่าอยากดังเหมือนแม่ประนอมที่ว่าค่ะ
ใครที่อยากลิ้มลองความอร่อย

ช่วงหน้าใครอยากรู้สูตรลับ ยี่สิบ ปีที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไลอร่อยจนยอดขายพุ่งขนาดนี้อดใจรอสักครู่เดียวครับ
พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดงใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับมาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
แต่โชคชะตาก็พาไปว่าเลิกกัน
เพราะว่า เขาไปมีแฟนใหม่
เราก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเลย เลี้ยงลูกคนเดียว

ก็เคยเคยร้องไห้
ขยันและอดทนและอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีมากขึ้นต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหน
ผมสามารถยืนอุ้มลูกผมเนี่ยยืนทั้งวันเลยนะ
พอลูกตื่นก็ป้อนนมแล้วก็ย่างไก่ความภาคภูมิใจอะเนาะ

สุจริตเพื่อสิ่งที่ดีสำหรับเขานะ
ครับ เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ของก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไลตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรลับ
หัวเชื้อน้ำต้มเป็ดที่ถูกใช้ต่อกันมากว่ายี่สิบปี
โดยขั้นตอนการทำนั้นจะเป็นอย่างไร

อันนี้พะโล้อันนี้น้ำตาลอ้อย
พอใส่เครื่องปรุงต่างเสร็จเรียบร้อย
ก็จะนำเป็ดลงไปต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ระหว่างนั้นก็จะต้องกลับเป็ดไปมา
เพื่อให้เป็ดสุกทั้งตัวซึ่งเมื่อเป็ดสุกได้ที่แล้ว
ก็จะนำออกมาผึงลมให้เย็นซะก่อนแล้วค่อยเลาะเนื้อเป็ดเป็นชิ้นชิ้น
เพื่อเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อส่วนน้ำต้มเป็ดที่เหลืออยู่นั้น
ป้าวิไลเขาก็จะเก็บไว้เพื่อให้เป็นหัวเชื้อสำหรับวันต่อไปนั่นเองล่ะครับ
เคล็ดลับการต้มเป็ดกันไปขนาดนี้เนี่ยก็ถึงเวลาให้เฮียป้องกับน้องจ๊ะ
พิสูจน์รสชาติกันแล้วล่ะครับว่าจะอร่อยสมกับการรอคอยกันหรือเปล่า
ใครชอบสัมผัสของกลืน
มันจะกรึบกรึบนี่กรึบมากไม่คาวแล้วก็ไม่แข็งนุ่มกำลังดีอ่า ตับหนูอะเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้สุกจนแข็งอะทุกคน
มีความนุ่มของตับ ครับ แต่ไม่ขาว

เนื้อเป็ดเข้ามาในปากนิ่ม โอ้ก็เมื่อกี้ที่เราตักอะเฮียเห็นไหมตอนเราตักอะยังยุ่ยแล้วอะ
เหนียวกินแล้วมี texture ของการได้สัมผัสไข่ไส้
น้ำซุปนี่จริงๆหวานหวานอยู่แล้วมาถึงไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะว่าหวานกระดูกเป็ดที่เราต้มและตุ๋นไว้จากหัวเชื้อ ยี่สิบ ปี
ที่น้ำซุปมีรสชาติอร่อยขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ป้าวิไลใส่ลงไปผสมกับน้ำหัวเชื้อที่ป้าวิไลเนี่ยไม่เคยทิ้งมากว่า ยี่สิบ ปีและเพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลอ้อยผงปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำผงพะโล้พริกไทยและตัวที่ทำให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมนั่นก็คือรากผักชีโป๊ยกั๊กพริกหอมลูกผักชีอบเชยกระเทียม
ยมจากนั้นก็ห่อให้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในน้ำซุปเลยครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเพราะมีอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับน้ำซุปหม้อนี้นั่นก็คือซี่โครงเป็ดนั่นเองล่ะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำซุปที่อร่อยและมีกลิ่นหอมแล้วล่ะครับ คือรวมๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดของแม่อร่อยเลย

ก็ไปสายงานเลยไปก็ไปจับได้พอดีแม่ก็บอกว่าเออถ้าเรียกคนนั้นก็ไปเลย เลี้ยงลูกคนเดียว หาเงิน ให้ลูกเรียนลำบากตอนนั้นยังไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวไปรับจ้างเขา วันละสามร้อยให้ลูกไปโรงเรียนร้อยหนึ่งเอามาซื้อกินอีก ร้อยหนึ่งก็ไม่พอนะค่ารถลูเราก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเลย ลำบากไหมคะอ่า รับจ้างก่อน กอีก ก็เคยเคยร้องไห้ เคยร้องไห้ไหม ดีนะมีบุญของแม่ว่ามีลูก
กดี เขาตั้งใจเรียนบางทีเราไม่ได้กินอะไรเลยนะเราก็ต้องหอมให้ลูกนะ เขาเคยพูดกับเราว่าแม่เหนื่อยไหมแม่สู้ๆนะเคยบอกเราไหมเคยเคยเคยบอกแม่เดี๋ยวหนูเรียนจบแม่ก็จะได้สบาย ซึ่งความที่ต้องหาเลี้ยงลูกๆด้วยตัวคนเดียวเพียงลำพังกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นค่าแรงงานก่อสร้างไม่พอใช้ป้าวิไลจึงต้องหารายได้เสริมด้วยการ
สาวขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดในวันเสาร์อาทิตย์จนได้สูตรมาแล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นของตัวเองแต่ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเพราะช่วงแรกๆที่เปิดร้านขายได้เพียงวันละสองตัว
ช่วงที่ทำก่อสร้างเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาช่วยหลานขายก๋วยเตี๋ยว พอทำอยู่กับหลานเลยรู้สึกว่า เอ๊ะเราเปิดเองบ้างดีกว่า ใช่
ใช่ทีนี้ไปซื้อสะพานสองมาห้าตัววันเริ่มแรกนะขายได้วันสองตัว

ขายได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ห้าตัว
แล้ววันไหนที่แบบเป็นจุดเปลี่ยนของแม่เลยที่แบบว่าอยู่แล้วก็มาขายดีเลย

ตัวสิบห้าตัว อยู่ตัว ก็คืออยู่ตัวเลย
ดูเหมือนชีวิตป้าวิไลจะดีขึ้น
มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่สุดท้ายก็มาเจอเรื่องที่ไม่คาดคิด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

นะครับว่าทุกเทปเราก็คุยอย่างนี้ว่า เรื่องมูก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นกำลังใจให้เรามั่นใจมากขึ้นแต่สุดท้ายความซื่อสัตย์กับลูกค้าความอร่อยความสะอาดนั่นแหละ ค่ะ
คือกุญแจสำคัญ คือวันนี้ต้องบอกเลยว่าพอมาเห็นชีวิตของ
คุณป้าแล้วเนี่ยจากวันนั้นน่ะที่เราแบบล้มลุกคุกคานมาจน

แต่เราไม่เอาเปรียบลูกค้านะ

อย่าถอยตั้งใจขายและอย่าเอาเปรียบลูกค้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าวิไลลาดปลาเค้าหกสิบหกนะคะพี่ ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าสองเจ็ดเก้าสี่สาม
ขอบคุณมากๆขอบคุณป้าวิไลขอบคุณพี่แอนด้วย ค่ะ จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
จากเส้นทางของก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ขอมาอีกหนึ่งร้านข้างทางที่ขายดีไม่แพ้กันอย่างไก่ย่างกันบ้าง
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อทั้งเรื่องความอร่อยถูกและขายดีดี
แต่ร้านเขาจะขายดีขนาดไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงมารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ
วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่หน้าวัดหงทองปากเกร็ดค่ะ
จะพามาบุกร้านนี้เลยไก่ย่างตีสี่
เรียกได้ว่าเป็นร้านไก่ปิ้งไก่ย่างที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวหลักแสนต่อเดือนนะคะ
เพราะเขาขายกันวันละร้อยกว่ากิโลกรัมสุดยอดจริง
เคล็ดลับในการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเขาคืออะไรตามใบตองไปเลยจ้า

ส้มตำไก่ย่างตีสี่ร้านอาหารริมทางหน้าวัดหงทอง
ปากเกร็ดร้านเด็ดร้านดังขวัญใจคนอีสานเพราะเขาเนี่ยขายมานานกว่าสิบสามปีแล้วล่ะครับ
ขายกันตั้งแต่ครกละสิบห้าบาทผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ครกละยี่สิบ
เรียกว่าราคาเนี่ยไม่แพงพร้อมกับไก่ปิ้งที่แสนราคาถูกถูก
เพียงไม้ละสิบบาทไปจนถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองล่ะครับมีทั้งปีกน่องตับเครื่องในไก่
หรือจะไก่ย่างเป็นตัวเขาก็มีนะแถมยังมีปลาดุกที่วันหนึ่งเนี่ยขายได้มากกว่าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเลยนะครับ
คุณผู้ชมย่างเนี่ยหมดทุกวันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยโลเลยล่ะครับ
เนี่ยเคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรตามน้องใบตองไปถามแม่อ้อยและพ่อนอมเจ้าของร้านกันเลยครับ
หนูมาตามหาหัวใจ ขายยังไงถ้าเป็นตัวอย่างนั้น แล้วถ้าเป็นปีกอะปีกเนี้ย เยอะมากเลยแล้วที่สำคัญก็คือมีปลาดุกย่างวันหนึ่งเขาว่ากันว่าขายได้เป็นร้อยโลจริงไหมพ่อ ร้อยสามสิบบาท ปีกไม้ละสิบแปดบาทค่ะ

ย่างกันตั้งแต่ตีสี่จริงไหมครับ
เดี๋ยวนะพ่อนอนวันกี่ชั่วโมงเองเนี่ย

มาช่วงเย็นประมาณสี่ห้าโมง
ใช่ไหมอะเอางี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อยากรู้แล้วว่าทำไก่สูตรหมักไก่ยังไง

เนี่ยก็ทำเอาหอมจนอยากรู้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าก่อนจะย่างเนี่ยเขามีวิธีการหมักกันยังไง
แบบนี้คงต้องขอส่งน้องใบตองเข้าไปล้วงสูตรกันสักหน่อยแล้วล่ะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มหมักกัน
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้มาอิ่มจุกกันในราคาสามสิบสองบาทกับเศรษฐีป้ายแดงกันแล้ว
ซึ่งวันนี้น้องใบตองจะพาไปอิ่มจุกกันที่ไหนเตรียมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ให้ดี
แล้วตั้งตารอดูกันเลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าอยากจะคืนกำไรให้กับแฟนรายการทุกคนได้กินของอร่อยชุดใหญ่สุดคุ้ม
ในราคาอิ่มจุกเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นค่ะ
ตั้งใจฟังกติกาให้ดีนะคะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่ เฟซบุ๊ค เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง สิบภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

สามสิบสอง และวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ
จางล่าเมียนจุฬาซอยห้า
ส่วนโปรโมชั่นชุดใหญ่อิ่มจุก สามสิบสอง บาทนั้นจะเป็นโปรไหน

จางล่าเมียนนะคะเป็นบะหมี่รสเผ็ดที่มีทั้งหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
แบบสไตล์จีนที่ผสมผสานระหว่างซุปเนื้อสูตรคุณย่า
และพริกสไตล์จีนสูตรลับของทางร้าน
ยกเซตมาแบบนี้เลยนะจ๊ะเริ่มกันที่ชามแรกตรงหน้านี้
นี่คือเมนูล่าเมียนค่ะจะเลือกได้ว่าจะเป็นหมูตุ๋น
หรือเนื้อตุ๋นก็ได้นะคะเขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะ
อร่อยมากคือเส้นเขาจะเป็นเส้นบะหมี่ที่มีความเหนียวนุ่มนะคะ
นางมีความแบบเผ็ดร้อนแล้วก็เหมือนคล่องคอ
เมนูที่สองอันนี้เป็นซุปนะคะ อืมน้ำซุปอร่อยมาก
หวานหอมกลมกล่อมอันนี้ดีมากเลยอะ
บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องจัดค่ะ
จัดให้ครบทั้งสามเมนูเลย
สำหรับเมนูที่จะได้อิ่มจุกกับโปรโมชั่นของเราในวันนี้ก็คือทั้งสามเมนูด้านหน้านี้นะคะ
จางล่าเมี่ยนหนึ่งชามค่ะซุปตุ๋นหนึ่งที่และก็อีกหนึ่งจานกะเพราค่ะ
เมนูนี้ราคาเต็มทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด บาท
แต่สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้คุณจะจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง
หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมนะคะ
ถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมา
หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วเซลฟี่รูปตัวเองค่ะ

ตอนนี้สัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วถ่ายภาพเซลฟี่ของคุณ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจ้า
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ผู้โชคดีสิบท่านที่ภาพถูกใจทีมงาน
จะรับไปเลยนะคะโปรโมชั่นอิ่มจุกสามเมนูนี้ในราคาเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้น
และสำหรับใครนะคะที่อยากตามรอยความอร่อยแบบใบตอง

จางล่าเมียนซอยจุฬาห้าโซนสวนหลวงสแควร์ค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มเลยนะคะ
ได้ทั้งอิ่มทั้งจุกกันขนาดนี้
ช่วงหน้าใครอยากรู้เคล็ดลับหมักไก่ให้อร่อย
ของไก่ย่างตีสี่ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ

เวลาฝนมาโหยเพลิงก็ปิว
ไหนจะไปเก็บกระมังไหนจะไปเก็บถ้วยจาน

ขายก็ไม่ได้เวลาฝนตกนี่ไม่ได้เลยนะ
แอบร้องแต่ไม่ให้ใครเห็นหรอก
ถึงเราสะพายลูกเราเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
แม่ผ่าท้องนี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะไม่ได้พักเลยนะ
เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ช่วงนี้ใครอยากค้าขายดีเราก็มีอีกหนึ่งที่เด็ด
เพราะนอกจากความอร่อยที่ต้องเสริมแล้ว
เรื่องของโชคลาภก็ต้องเสริมเหมือนกัน
แต่จะเสริมด้วยวิธีไหนเราไปหาสินแสชัยกันเลยครับ
ใครที่อยากจะค้าขายดิบค้าขายดีและประสบความสำเร็จ
เรื่องเกี่ยวกับค้าขายความสวยความงามและมหาเสน่ห์มหานิยมต่าง
ต้องที่นี่เลยครับเจ้าแม่เซียนจิ้งจอก
วันนี้สินแสชัยก็เลยพาทุกคนไปที่อารามไทยเสวียนก้วน
อารามของศาสนาเตาแห่งแรกในประเทศไทย
ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเตาและสอนวิชาห่วงจุ้ย
ที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ยเขารวมไว้ซึ่งเทพเจ้าและเซียนหลายองค์
ซึ่งอีกหนึ่งเซียนที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายโดยตรงก็คงต้องยกให้กับเจ้าแม่เซียนจิ้งจอก
ท่านเด่นเรื่องค้าขายท่านเป็นจิ้งจอกบำเพ็ญเพียรมาเป็นพันปีท่านจะกายกายร่างจากร่างจิ้งจอกมาเป็นร่างเซียนมนุษย์พอว่าจากเซียนมนุษย์เนี่ยบังเอิญท่านก็จะถูกลงทันเพราะว่าเข้ามาพิภพมนุษย์มากเกินไปก็จะถูกฟ้าผ่าต้องการค้าขายมาขอที่นี่ประสบความสำเร็จทุกท่าน รู้เรื่องราวประวัติของเจ้าแม่เซียนจิ้งจอกกันไปแล้วแบบนี้วิธี
เจ้าแม่ต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
จุดธูปหนึ่งดอกเพื่อสื่อให้ท่าน ได้รับรู้แล้วต้องนำของหอมมาถวาย
เช่นดอกไม้ก็ดีนะฮะเทียนก็ดีนะฮะหรือน้ำมันก็ดีที่มาเติมในตะเกียงอันนี้
แล้วก็อย่าลืมนำลิปสติกเครื่องประทินโฉมและผลไม้ก็ได้
แล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ขนมที่เป็นทรงกลมและพร้อมทั้งกระดาษไหว้เจ้าจีนก็ได้ฮะ
เขาเรียกว่าหญิงเสียสิบใบก็จะส่งเสริมเรื่องการค้าการขายประสบความสำเร็จ
การขอนะครับขอประสบความสำเร็จในเรื่องการค้าขายของสวยของงาม
หูหรือยันของเจ้าแม่เซียนจิ้งจอกนั่นเองล่ะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายนะครับจะต้องมีการเสี่ยงดวงเสียก่อนถึงจะได้มา

ไม่เท่ากันระหว่างที่เรารอไก่และปลาดุกสุก
ละยี่สิบบาทของแม่อ้อยกันเลยเพราะได้ข่าวว่าขายดี
อะไรจะขายดีได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
แม่วันหนึ่งเนี่ยใช้มะละกอวันกี่โลได้คะ สามสิบกว่าโลนี่แหละ
เยอะมากเลยเนอะส้มตำเหลืออันแม่ขายถุงเท่าไหร่ครกเท่าไหร่

ยี่สิบบาท ในยุคนี้นะ สูตรเด็ดเคล็ดลับของแม่เขาว่ามันคืออันนี้
นี่คือ น้ำปลาร้าแม่เปิดแม่โชว์ว้าว
ทีนี้หนูเอาตำป่าละกันตำป่านี่คือสามสิบบาทใช่ไหมแม่ จ้า
เอาแบบแซ่บนะแม่ถ้าแซ่บไม่พอเอาหนูใส่ลงไปเลย
พอไหมล่ะพี่แค่นี้ พอพอพอ
แม่ใส่อะไรอีก ก็ใส่มะเขือเทศมะนาวนะคะ

ใช่ไหม จ้ะ มาแม่ตำเลยแม่

เป็นตาแซ่บอืม

ตำป่าของคุณแม่ก็พร้อมเสิร์ฟ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปชิมความอร่อยของอ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่กันเลยครับ
หืม คือปลาร้าแม่อะมันไม่เหม็นตุอะแต่มันมีกลิ่นปลาร้าหอมหอมนัวๆเบา
มาต่อกันที่ไก่ดีกว่าไก่ย่างของร้านพ่อกับแม่คือแบบแห้งนะ
แต่ว่าบอกเลยสีและรสชาติของเขาไม่แห้ง
ส่วนนี้คือน้ำจิ้มแจ่วดูจ้ะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย
แม่ทำวันหนึ่งสองรอบทำทีเยอะอย่างนี้เลย

เนื้อไก่ข้างในแห้งแต่ไม่แห้งกระด้าง
จะมีความแบบรสชาติฉ่ำของเนื้อซอสด้วย
ส่วนน้ำจิ้มแจ่วนี้คือถูกต้องมันคือแจ่วที่แบบรสแซ่บกำลังดี
มันเข้ากันมากทุกคน แม่อร่อยเด็ดจริงเลยนะครับ
น้ำจิ้มแจ่วถึงขั้นวันหนึ่งต้องทำถึงสองรอบด้วยกัน
ซึ่งก็เป็นสูตรจากคุณแม่อ้อยที่นำมาปรุงขายพร้อมกับไก่ย่าง
โดยเอาน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกน้ำปลาเกลือมะนาวพริกมาผสมกัน
โรยด้วยผักชีฝรั่งและผักชีคนกับเครื่องปรุง
จนทุกอย่างละลายเข้าที่แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของร้านแม่อ้อย
ไก่ย่างตีสี่กันแล้วล่ะครับ มาต่อที่ข้างใน
ปรับดีมาก แห้งมากแบบไม่มีเละๆเลยอะ
คือจับแบบปิ้งดีมากคือต้องยอมรับว่า
พ่อเขาใส่ใจในเรื่องของการควบคุมไฟในการย่างแต่ละอย่างอย่างดี
ทีนี้มาดูส่วนอื่นบ้างจ้า ปล่อยไปเมื่อวานไม่กล้ากินเท่าไหร่
แต่ก็เพื่อเงินเราทำได้ ปลาดุกอันนี้ตกใจนะปลาดุกอุ้ย
เล่นอะไรคนเดียว ปลาดุกคือดีมากเลย
คือเนื้อปลาดุกอะมันไม่เละแล้วมันก็แบบนุ่มนุ่มกำลังดี
แล้วมันมีรสชาติของน้ำหมักใครที่เป็นสายปลาดุกย่างนะ
ต้องลองดีจริงอันนี้ส่วนตัวชอบปลาดุกด้วย
อร่อยเด็ดขนาดนี้น้องใบตองเนี่ยเขาทานไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราให้คุณแม่อ้อยและคุณพ่อประนอมเข้ามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตกว่าจะมีวันนี้
ฝ่าฟันสู้ชีวิตเพราะอดีตต้องรับจ้างหาเงินรายวัน
เพื่อส่งเงินไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดถึงสี่คนอะไรทำให้ฝ่าฟันมาได้จนมีวันนี้ล่ะครับ
ขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะประมาณสิบกว่าปีครับผม

ก่อนหน้านั้นพ่อทำอะไรก่อนที่จะมาขายของ อ่า
ตัดต้นไม้ตัดย่าทำก่อสร้าง อ่า ทำหมด รับตกเสาเข็ม
แล้วแม่ทำอะไรตอนนั้นคะ แม่ก็ทำงานบ้านแต่เป็นแม่บ้าน
แม่บ้านก็เดือนละหกพันกว่าบาทมีลูกด้วยใช่ไหมคะ?
จ้ะมีลูกสี่คน ไม่ได้อยู่จ้างเขาเลี้ยงอยู่บ้านนอก ลูกสี่คนนี่อยู่ด้วยกันไหม
ตอนนั้นก็หกพันห้าก็ส่งให้ลูกสักสี่พัน สองพันก็เหลือใช้สองพัน
อะไรอย่างเงี้ยหรอ ก็ไว้ค่าเช่าบ้านด้วยกว่าจะสิ้นเดือนอีก
มาได้ที่ตรงนี้ได้ไงคะ เขาก็แนะนำมาว่าที่ตรงนี้ว่าง
ทำไมไม่ออกมาขายเขาว่าอย่างนี้
ลองดูไหมเขาก็บอกว่าได้ ไก่ย่างสูตรของพ่อนี่คือพ่อก็ทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ?
พ่อผมเขาเป็นคนชอบทำอาหารผมจำมาเลยจะมาประยุกต์ขึ้นหน่อยอืม
ตามสมัยอะเนอะจ้ะพ่อจำได้ไหมตอนแรกที่ขายอะ
ขายกะละมังเล็กๆอะเริ่มขายเยอะแค่ไหน น้อยกว่าโลอีกเหรอ หรอ จะว่าโลก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่า น้อยกว่าโลครับพี่ อย่างเล็กๆน้อยๆอย่างปีกพูดตาม อย่างเล็กๆน้อยๆ

มองลูกเนี่ยว่าเราต้องทำให้ลูกเราทำไม่ให้เหมือนเราอะ ขยันและอดทนและอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีมาก
ขึ้นต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหนลูกเราจะต้องมีความสุขนะแม่ ถ้าถ้าคิดอย่างนี้
ความเหนื่อยเราจะ จะน้อยลงถึงถึงขั้นหายเลยผมสามารถยืนอุ้มลูกผมเนี่ย น้อยลง
ยืนทั้งวันเลยนะพอลูกตื่นก็ป้อนนมแล้วก็ย่างไก่ความภาคภูมิใจ
เนอะลูกเราอยู่ในอกเราเราได้ทำมาหากินแบบ สุจริตอะเพื่อสิ่งที่ดีสำหรับเขาเนาะ
ให้กำลังใจกันยังไงอย่างเมื่อกี้แม่บอกพ่อก็จะคอยมาบอกสู้สู้
แล้วแม่เราจะบอกพ่อยังไงแล้วรู้ว่าพ่อ ก็บอกว่าพ่อก็สู้ๆเหมือนกัน
จุดไหนที่แบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้ขายดีเลยเห็นว่ามียูทูปเบอร์ต่างประท่งต่างประเทศเข้ามารีวิวเราเลยนะ
เขาเป็นเป็นฝรั่ง ที่แรกเขาก็ถ่ายธรรมดานี่แหละลูกค้านะมาถ่ายเอา เขาก็มาถ่ายเอากล้องมือถ่าย
แรกเขาโทรมาแม่ก็บอกว่าไม่เอาพูดไม่เป็นเขาบอกว่าไม่ได้นะเขามาแล้วเขานั่งเครื่องบินมาแล้วจองโรงแรมแล้วนะ
แม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะแม่ก็ว่าอ๋อทำไงพูดก็ไม่ได้เป็นเขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนไทยไปด้วย มีล่ามมีล่ามให้
จ้ะก็ว่าเออได้แม่ก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็พูดแปลใส่ใส่โทรศัพท์นะเขาบอกว่าอาหารเมืองไทยทำไมมันถูกจังอาหารริมทางรสชาติดีอะไรแบบนี้เขาพิมพ์ใส่โทรศัพท์แล้วก็อ่านตาม อ๋อ
เรียกว่าความอร่อยก็ถูกส่งต่อปากต่อปากจนทำให้มีเพจดังและต่างชาติทั้งฝรั่งเกาหลีบินมารีวิวทำให้ชีวิตพ่อนอมและแม่อ้อยกลับมาขายดีและลูกค้าแน่นร้านได้อีกครั้ง
ตอนนี้ผ่านมาเนี่ยห้าปีเราได้สินทรัพย์อย่างแรกก็คือ ผ่านมาจากนั้นสิบปี รถค่ะ
สินทรัพย์ใหญ่ที่สุดของเราคือ คือบ้านนะคะ ซื้อบ้าน จ้ะ ซื้อบ้านเป็นของตัวเองละ ค่ะ
หลังจากเช่ามา จ้ะ ราคาเท่าไหร่คะ โอ้โหหนึ่งล้านบาท เงินสด หนึ่งล้านบาท อ่า
จากการขายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่า สำหรับเราไปเราก็ว่าโอ้กูมีบ้านแล้วกูมีบ้านแล้ว มีบ้านแล้ว
มีบ้านของตัวเองอะภูมิใจในตัวสามีภูมิใจในตัวลูก ค่ะ
คุณพ่อล่ะ คำว่าภูมิใจมัน มันน้อยไปสำหรับผม
เราเป็นคนสะพายเนอะมากดตังค์ออกมาแม่กดตังค์มา นี่มันถึงไหมนี่มันล้าน
จริงไหม เหรอ อันนั้นประมาณนั้นครับ ถึงเชื่อว่าสิ่งที่ อืม
พ่อตั้งใจว่าเขาทำได้ ทำให้เรามั่นใจในตัวของคุณแม่ อืม
ก็เลยผมถึงขั้นหักดิบเลยนะ มีอะไรอยากจะขอบคุณกันและกันบ้างไหม
ต้องใช้คำว่าขอบคุณเนอะขอบคุณคุณแม่ที่ทำในสิ่งที่
ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ถือว่าเขาเป็นคนพาเราผ่านขอบคุณมากครับ
แม่ก็ขอบคุณพ่อมากที่ให้วันนี้นะ ที่มีวันนี้เนอะ
ที่มีวันนี้นะคะ มองหนู หนูไม่ได้ให้
มีวันนี้ก็เพราะเราสองคนนี่แหละลูกด้วยค่ะ นะ ลูกเป็น
สิ่งหนึ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยทำมาคือขยัน อดทนแล้วก็รู้จักเก็บออมใช่ไหม
คือถ้าเราทำงานขายไปแต่เราไม่รู้จักการเก็บออมอะเราก็ไม่มีทุกวันนี้นะพ่อเนาะ
ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลยที่มาให้ข้อมูลนะคะ
เคล็ดลับเก็บตังค์ไม่ให้พ่อรู้ได้ไหม
แม่ก็เอาไปซ่อนไว้ตรงนู้นตรงนี้มั่งไม่บอก
ไม่บอกตอนนี้ยังไม่บอกนะ

เล่นแบบหวานๆไปงั้นแหละเผื่อได้ใช้